ความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะคะเป็นคดีที่ประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ย
พร้อมกับพวกขับรถออฟโรดเข้าไปในอุทยานไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
พอขาออกเนี่ยชุดพญาเสือเข้าไปตรวจค้นรถแล้วก็ไปเจอนะคะเท้าหมีขอ
ซึ่งถือว่าเป็นการครอบครองสัตว์ป่าแล้วไปได้มายังไง
ไปล่ามาตอนที่อยู่ในป่าหรือเปล่าเนี่ยนะคะล่าสุดคือผู้ต้องหาในคดีนี้มีสิบสองคน
ได้รับการประกันตัวออกไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามเรื่องคดียังต้องทำต่อ
สืบสวนสอบสวนต่อนะคะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานต่อ
ซึ่งการสอบปากคำอดีตเจ้าหน้าที่อาสาสมัครเป็นหนึ่งในสิบสองผู้ต้องหารับสารภาพ
กับรองผบตรบอกว่ามีคนยิงหมีขอจริงๆแต่บอกว่าเป็นคนงานชาวพม่า
ที่อาศัยอยู่ในสำนักสงฆ์ในป่าไซโยกที่อ้างว่าทั้งสิบสองคนเข้าไปทำบุญ
ความคืบหน้าคดีที่นายวัชรชัยสมีรักษ์อดีตประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ย
จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมพวกถูกเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไซโยก
กล่าวหาว่าร่วมกันล่าสัตว์ป่าโดยพบซากหมีขออยู่ในขบวนรถออฟโรด
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาพร้อมฝากขังต่อสาร
คือทั้ง สิบสอง คนได้รับการประกันตัวไปแล้วทั้งหมดนะคะมีการปล่อยตัวชั่วคราว
วงเงินประกันตัวคนละสองแสนบาท
อย่างไรก็ตามเรื่องของคดีก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะ
ซึ่งล่าสุดวันนี้ค่ะพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองพบตร.
เดินทางไปที่สพไซโยกที่เมืองกาลเลยนะ
ไปติดตามความคืบหน้าด้วยตัวเอง
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย
พบหลักฐานเพิ่มเติมเป็นปืนพกสองกระบอก
โดยพลตำรวจเอกศีวราได้
ร่วมสอบปากคำผู้ต้องหาปรากฏว่านายอนุสรเรือนงาม
หรือว่าอาสาสมัครออยเป็นอดีตเจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดน
อำเภอด่านมะขามเตี้ยหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย
รับสารภาพกับรองพบตรบอกมีการยิงหมีขอจริง
แต่คนยิงเป็นชาวพม่าไม่ใช่หนึ่งในสิบสองคนที่ไปด้วยกัน
ชาวพม่าคนนี้บอกชื่อด้วยนะบอกว่าชื่อตาตาก
อาศัยอยู่ในสำนักสงฆ์เต่าดำภายในเขตอุทยานไซโยก
ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับคำให้การในครั้งแรกที่ระบุว่า
ทั้งสิบสองคนเข้าไปทำบุญไม่ได้ไปล่าสัตว์แต่อย่างใด
ส่วนอุ้งตีนหมีขอที่ไปตรวจพบได้มาจากชาวบ้าน
ซื้อมาจากชาวบ้านในราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะคะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนายสมเกียจเพ็งนาเรน
อายุห้าสิบเก้าปีซึ่งมีศักดิ์เป็นลุงของอดีตประหลัด
ก็คือนายวัชรชัยสมีรักษ์พร้อมญาติญาติ

ได้มารายงานกับตำรวจคือคุณลุงของประหลัดท่านนี้คือ
มีการหายตัวไปในช่วงของการที่มีการจับกลุ่ม

เขาก็สงสัยอ้าวแล้วไม่ถูกจับกลุ่มด้วยเหรอ
ถ้าเข้าไปในขบวนออฟโรดด้วยกันแล้วหายไปตอนไหน

สรุปแล้วนะคะนายสมเกียจคนนี้
พร้อมกับญาติญาติเดินทางมารายงานกับตำรวจรายงานตัวกับตำรวจนะคะ
หลังจากที่ตัวเองก็ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือหนึ่งในสิบสอง
นี่ไงคือเนี่ยคุณผู้ชมเป็นภาพปริศนาที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ระหว่างที่พญาชุดพญาเสือเขาลงพื้นที่ไปจับกลุ่ม
ทีเดียวมีผู้ต้องหา สิบเอ็ด คนที่มีการถูกแจ้งข้อกล่าวหา
กลมสีแดงเนี่ยหัวหน้าชุดพญาเสือเขาถามว่า

เพราะว่าตอนที่ลงพื้นที่ไปจับกลุ่มคนนี้อยู่ด้วย

วันนี้ก็เลยเดินทางมามอบตัวพยายามที่จะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่จริงแล้วก่อนหน้านี้คือเขาตามหากันนะคะ

เขาเปิดเผยบอกว่าในวันที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มกลุ่มออฟโรด
เจ้าหน้าที่ไม่ได้ขอข้อมูลหรือรายละเอียดอะไรเลย
วันนั้นก็ยังนั่งรถออกไปจากพื้นที่กันทั้งขบวน

ส่วนช่วงที่จะกลับบ้านมีรถคันหนึ่งจะไปรับญาติกลับมา
ก็เลยขออาศัยรถกลับมาบ้านด้วย
คืออยากกลับมาบ้านก่อนก็เลยอาศัยรถคันอื่นกลับมานะคะ
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้หลบหนีไปไหน
ยังอยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นจนกระทั่งดึก
หลังจากที่ทำเรื่องต่างที่เกี่ยวข้องกับการจับกลุ่มเสร็จแล้ว
ก็เลยเดินทางกลับบ้านมาที่ราชบุรี

ก็ไม่รู้จะทำอะไรอะมันเสร็จแล้วก็เลยกลับบ้าน
ส่วนวันที่เดินทางเข้าไปนั้น
ยืนยันว่าไปแก้บนไปทำบุญที่สำนักสงฆ์เต่าดำ
เพราะหลานชายสอบคัดเลือกได้เป็นนายอำเภอไง
และก็ยังไม่รู้จักกลุ่มคนอื่นที่มากับรถออฟรถด้วยกัน

นั่งอยู่ในรถเพื่อไปทำบุญด้วยเท่านั้นเองนะคะ

ตอนนี้ตำรวจพิจารณาแจ้งข้อกล่าวหากลุ่มผู้ต้องหาเพิ่มเติมนะคะ
รวมแล้วเป็นสิบเอ็ดข้อหา
ข้อหาล่าสุดก็คือร่วมกันเก็บหานำออกไปด้วยกระทำใด
ให้เป็นอันตรายหรือทำให้เสื่อมสภาพ
ซึ่งไม้ยางไม้น้ำมันยางน้ำมันสนแร่หรือทรัพยากรธรรมชาติอื่น
นอกจากนี้มีการเรียกตัวเยาวชนอายุสิบปีด้วยนะคะ
ซึ่งเยาวชนมีข่าวว่าเขาได้รับจ้างจากกลุ่มผู้ต้องหา
ให้เอาปืนไปเก็บไว้ที่บ้านหลังหนึ่ง
ตำรวจบอกว่าจะต้องเอาตัวเยาวชนอายุสิบปีคนนี้มาสอบสวนนะคะ
รู้เห็นจงใจในการร่วมมือกระทำความผิดด้วยหรือไม่
ถ้าพบว่าเจตนาจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็จะมีผู้ต้องหาเพิ่มเติมอีกอย่างน้อยสามคนด้วยค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะคะว่าเยาวชนอยู่โผล่มาได้ไงนะคะ
ตอนที่ชุดพญาเสือเขาเข้าไปจับกลุ่มเนี่ยจริงแล้ว
ผู้ต้องหามีทั้งหมด สิบห้า คน สิบสอง

แล้วก็มีหนึ่งคนใช่ไหมที่เพิ่งโผล่มา
อีกสามคนเป็นเยาวชนปล่อยตัวไป
แล้วก็ล่าสุดตำรวจบอกว่าสิบขวบใช่ไหม
ต้องไปดูว่ามีส่วนร่วมในเรื่องของอาวุธหรือเปล่า